ส่วนเรื่องนี้ก็น่าสงสารเหมือนกันคุณผู้ชมฮะ ครับ
เขาเป็นห่วงนะคนทำ มาหากินไม่อยากปิด ร้านนานหรอก อืมใช่
แต่ร้านนี้จำเป็นต้องปิดอาจจะเป็นเดือนเลย
เพราะว่าแม่ค้าอยากจะใช้เวลาช่วงสุดท้ายอยู่กับลูกครับ
ลูกวัยแค่สิบขวบนะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งป่วย
มะเร็งเม็ดเลือดขาวฉับพลันค่ะ
น่าจะอยู่ได้ไม่นานครับนี่ฮะต้องติดประกาศแบบนี้
ให้ลูกค้าได้เห็นกันแล้วก็บอกว่า
อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะ เดี๋ยวกลับมาขาย โอ้เนี่ยดูสิ อย่าเพิ่งทิ้ง
แต่ช่วงนี้อยากใช้เวลาอยู่กับลูกก่อนครับ

นักข่าวก็เลยไปพูดคุยกับเจ้าของร้าน
ซึ่งก็เป็นแม่ของน้องวัยสิบขวบด้วย
เจ้าของร้านชื่อคุณสุภาพรอายุสามสิบสองปี
บ้านเธอเนี่ยอยู่ในอำเภอฝางครับ
ตอนไปถึงเนี่ย ลูกสาวลูกสาวของคุณลูกชายของคุณสุภาพร
ชื่อน้องก้าวนะก็นอนอยู่ในกระต๊อบเล็กครับ
คนเป็นพ่อก็อยู่ไม่ห่างเลยฮะนอนเฝ้าอยู่
คุณสุภาพรเล่าให้ฟังว่าเธอกับสามี

ตัวเมืองเชียงใหม่ส่วนน้องก้าวลูกชายเนี่ยเป็นเด็กพิเศษ
ตั้งแต่กำเนิดเลยนะ เกิดมาพร้อมกับอาการป่วยหลายโรคเลยครับ
ลมชักเบาหวานภูมิแพ้และต่อมอะดีนอยโตด้วย
น้องก้าวก็จะพูดไม่ค่อยเหมือนคนทั่วไปครับ
เดินเองก็ไม่ได้นะต้องใช้เครื่องพยุงขาพี่น้ำแข็ง อืม
แล้วทุกวันที่คุณแม่คุณพ่อเปิดร้าน
ก็จะพาน้องก้าวไปดูแลที่ร้านด้วยเป็นห่วง
ลูกก็ป่วยหลายโรคเลยครับ
กระทั่งเดือนเมษายนที่ผ่านมาน้องก้าวเนี่ยไม่กินข้าวนานเลยนะ
เนื้อตัวเริ่มซีดเหลืองแล้ว
ก็เลยพาไปโรงพยาบาลให้หมอตรวจหน่อย
หมอก็เจาะกระดูกไขสันหลังมาตรวจครับ
แล้วพบว่าน้องก้าวป่วยมะเร็งเม็ดเลือดขาวฉับพลัน

บางทีมันก็คนที่ได้ฟังก็จะรู้สึกไม่ทันตั้งตัวแล้วนะ
แล้วยิ่งพอมาระยะสุดท้ายอีก
คุณพ่อคุณแม่จะให้ลูกทำคีโมไหม
แต่ว่าด้วยความที่ อย่างที่บอกคือน้องก้าวเกิดมาก็ป่วยหลายโรคอยู่แล้วครับ
พ่อแม่ก็เลยตัดสินใจไม่ดีกว่าไม่ทำคีโมดีกว่า
กลัวร่างกายจะรับไม่ไหวครับ เดี๋ยวจะเกิดอาการแทรกซ้อน ครับครับ
ก็ขอรักษาไปตามอาการ
แล้วก็เชื่อว่าน้องก้าวเนี่ยน่าจะอยู่ได้นานกว่ากับการไม่ทำคีโมครับ
จากนั้นวันที่สองมิถุนายนคุณสุภาพรกับสามีตัดสินใจปิดร้านดีกว่า
เธอปิดร้านดีกว่านะมาอยู่กับน้องก้าวดีกว่า
อยากจะใช้เวลาอยู่กับน้องก้าวให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
ก็เลยพาน้องก้าวเนี่ยกลับไปอยู่ที่บ้านเกิดชั่วคราว
เกรงว่าเดี๋ยวน้องก้าวเป็นอะไรไปจะได้ไม่เดือดร้อนเจ้าของหอพักด้วยครับ
ยอมรับว่าก่อนหน้านี้ ก็ทำใจไว้บ้างแล้วนะ
ว่าน้องก้าวอาจจะอยู่ได้ไม่นานเหมือนคนทั่วไป
ค่ะ แต่ไม่คิดว่าจะถึงขนาดเป็นระยะสุดท้ายแล้วอะครับ
ก่อนที่หมอจะแจ้งหมอเขาก็ถามสุขภาพของพ่อแม่ก่อน
ค่ะว่าคุณพ่อคุณแม่มีสุขภาพที่แข็งแรงไหม
เพราะว่าเขากลัวว่าเราจะรับไม่ได้กับผลที่มันจะออกมา
ค่ะก็จากนั้นเขาก็เฉลยออกมาว่าลูกเราเป็นมะเร็ง
เม็ดเลือดขาวเฉียบพลันระยะสุดท้ายนะ
ซึ่งตอนนั้นเราก็ช็อตไปสักแป๊บนึง
เราก็โอเคเราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่ ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนอะ
ค่ะก็ทำใจไว้แล้วค่ะ ถึงทุกวันนี้ก็ทำใจไว้บ้างแล้วค่ะ
เนี่ยคุณแม่สุภาพรแม่ของน้องก้าวก็บอกนะว่าทำใจไว้บ้างแล้ว
แต่ก็ฝากขอบคุณไปถึงลูกค้าที่ส่งความห่วงใยมา
คือเชื่อว่าร้านของพี่สุภาพรเนี่ยน่าจะมีลูกค้าประจำเยอะฮะ
ส่งข้อความมาแสดงความห่วงใยมาให้กำลังใจ
คุณสุภาพรก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจเลยในโลกโซเชียลครับ
แต่เธอสัญญานะว่าจะกลับไปเปิดร้านอีกอย่าเพิ่งทิ้งกัน
ลูกค้าอย่าเพิ่งทิ้งกันรอแป๊บนึง
ช่วงนี้ขอให้คุณสุภาพรอยู่กับลูกก่อนครับ
เขาก็ขอดูแลน้องก้าวให้เต็มที่ก่อน
จนถึงวาระสุดท้ายครับพวกเราสามคนและทีมงานไทยรัฐทีวี
เป็นกำลังใจให้จริงๆฮะ ค่ะ